จะเล่นอะไรก็อย่าพิเรนกันเกินไปนะครับ
มันทำให้คนเขาบาดเจ็บกันได้
และถูกแจ้งความขึ้นมาเนี่ยประวัติติดตัวโตไปจะลำบากนะครับ
มีแม่ของน้องคนหนึ่งนะครับ

เพราะว่าลูกชายเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
แล้วก็มีสภาพผ้าพันแผลที่ลำคอจนถึงคางแล้วก็หน้าอกด้วย
ลูกชายเนี่ยถูกไฟไหม้จากการถูกเพื่อนที่โรงเรียน
เอาน้ำมันราดแล้วจุดไฟเผา

ผู้ปกครองของน้องบอกนะครับ

เกิดขึ้นในช่วงงานเข้าค่ายที่โรงเรียนจัดขึ้นตั้งแต่สองพฤศจิกายนปีที่แล้ว
ผู้ปกครองของเด็กที่บาดเจ็บก็ไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้แล้ว

เพราะว่าทั้งผอโรงเรียนกับครูแล้วก็ผู้ปกครองของเด็กที่ก่อเหตุ
นิ่งเฉยไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรเลย
ผู้ปกครองของน้องที่บาดเจ็บก็เลยต้องนำเรื่องราวออกมาขอความเป็นธรรม
ผ่านทางสังคมออนไลน์นะครับ
คนก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะไปหมดเลย

โอ้โหเดี๋ยวนี้เนี่ยเล่นกันแบบนี้เลยเหรอ

เรียนแบบหนังดังหรือว่าเกมอะไรพวกนี้แน่นะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็สอบถามไปยังผู้ปกครองของน้องที่บาดเจ็บนะครับ
โดยคุณแม่เล่าว่าล่าสุดสภาพร่างกายของลูกชายเนี่ยก็ดีขึ้น

แล้วก็ย้ายลูกจากที่ชนบุรีมาเรียนที่กรุงเทพแล้ว
เพราะว่าลูกรู้สึกไม่ดีที่จะต้องเรียนอยู่ที่โรงเรียนเดิมนะครับ
ขณะที่พนักงานสอบสวนสพศรีรชานะครับ

บอกว่าคดีนี้มีเด็กทั้งหมดเจ็ดคนที่ก่อเหตุ
โดยหกคนได้พาไปให้เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
สำนักงานอายการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดชนบุรีสอบปากคำแล้ว
เด็กอ้างว่าเกิดจากการเล่นกัน
ไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายเพื่อน
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการตั้งข้อหาอะไรนะครับ
เดี๋ยวต้องรอทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาร่วมกันสอบปากคำให้เรียบร้อยแล้ว
จะแจ้งข้อหาดำเนินการตามขั้นตอนของเด็กและเยาวชนกันต่อ
ส่วนเรื่องค่าเสียหายที่ฝั่งโรงเรียนแล้วก็ผู้ปกครองของเด็กที่ก่อเหตุจะชดใช้นั้น
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าทั้งสองฝ่ายยังตกลงเรื่องรายละเอียดกันไม่ได้
เอาเป็นว่าตำรวจก็บอกว่าความคืบหน้าของคดีเนี่ยมี
ก็คือเด็กก่อเหตุเนี่ยเจ็ดคน น้ำมันราดจุดไฟเผาเพื่อนเลย